ได้มาคือไปเที่ยวหาน้องชายธรรมกา

เขามีปลาไหลได้ปลาไหลสีทองมา

จะเลี้ยงเองแต่ว่าเลี้ยงเองก็ไม่สบายใจใช่ไหมเพราะว่าเราก็ห่วงว่าเขาจะตายมั่งเอาอะไรเขากิน

มาหาผม ผมก็คุณแป๊ะ
ก็เลยมาถวาย หลวงหลวงปู่ก็ยังว่าเขาก็ดูแลดีกว่านะ